นี้ ให้โชคดีโชคดี

ครับ พบกับพวกเรานะฮะ

ทีวีแบบนี้กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับ

และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่

กับรายการเศรษฐี ป้าย แด เศรษฐี ป้าย แดง
ไม่อยากจะคุยเลยพี่ป้องพี่เนยครับ
รู้ไหมเมื่อวานเนี่ยตั้งแต่เราออกอากาศเทปแรกไปนะ
ทั้งเรื่องราวของอาชีพไอเดียต่าง
พอผมกลับบ้านไปเมื่อวานเฮ้ยปิ๊งเลย
อย่าบอกนะว่าปิ๊งตากล้องในสตู
วายหล่อจังปะโถ ปิ๊งอาชีพสิครับ น่ากลัว เมื่อวานมีคนปิ๊งมากจริงๆ มีคนส่งไลน์มาหาเนยเยอะมากว่า

ไม่ใช่ทุกคนก็ปิ๊งไอเดียทำธุรกิจ

ครับอ๋อใช่ค่ะเข้าเรื่องเลยนะฮะ
ทุกคนครับเวลาเราไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
สิ่งที่ต้องซื้อกลับมาฝากคนที่บ้านคือ
เอาจริงผมไปเที่ยวทีไรนะผมซื้อมาเป็นประจำแหละเพราะอะไร

แต่พูดถึงหม้อแกงแล้วแบบมันเซ็งทุกที
อ้าวของอร่อยแล้วทำไมต้องเซ็งคะ

ซื้อมาแป๊บเดียวสองสามวันมันก็บูดก็เสียเลย

ดูอย่างพี่นะซื้อมาทีเก็บเป็นปี

ถ้าเก็บเป็นปีนี้ขึ้นลาหนอนกินเลยนะ

บอกเลยว่าความอร่อยนี้ยังเหมือนเดิมอีกด้วย

เป็นขนมหม้อแกงรูปแบบกระป๋อง

ส่งออกนะครับทั้งอเมริกาจีนอังกฤษด้วย
ส่วนเจ้าของครับคือคนนี้เลยนะครับ
คุณมดซึ่งมีเจ้าของแบรนด์ชื่อว่าโมดี
คุณมดเล่าให้ฟังนะครับว่าปัญหาของลูกค้าที่ซื้อมา

ก็คือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร
แล้วตัวเขามีประสบการณ์ทำงานที่โรงงานอาหารแปรรูปมาก่อน

แล้วเขาใส่พวกสารกันบูดกันเสียอะไรแบบนี้หรือเปล่า

ยังไงยังไงขอบอกเลยว่าไม่ใส่มาแน่นอนนะครับ
และวิธีการผลิตของเขานะครับไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยากเลย
ก็แค่ทำพาสเจอไรนะฮะฆ่าเชื้อขนมฆ่าเชื้อกระป๋องนะครับ
และจากนั้นก็บรรจุเลยเท่านั้นเอง
โอ้ Amazing และวันนี้ครับผมเอามาฝากเพื่อนร่วมงานผมด้วยนะครับ Amazing มาก
นี่เลย ของโปรดเราเลยแพ็กเกจน่ารักมากค่ะแล้วก็
ใหม่เลย ใช่ค่ะ อะ โอ้ไม่รู้สึกเลยนะ อันนี้ของผมบ้าง อันนี้กะเอาไอ้อิ่มเลย นี่ชิมหรือเอาอิ่มเลยครับ

ว่าเดิมเนี่ยเราจะคุ้นชินกับหน้า

แต่นี่เราทำมาหน้านี่มีหลากหลายมากนะครับ
ทั้งกล้วยมะม่วงทุเรียน

และขนมไทยอื่นอัดกระป๋อง

ที่ เฟซบุ๊ก โมดี้ ไทยแลนด์

สั่งด้วย ถ้าไม่สั่งนี่ลงไปเลย

รถเมย์สายนี้ไม่ใช่สายธรรมดา
แต่ว่าเป็นรถเมย์สายเตี๋ยวไก่

แต่รถเมษายนี้บอกเลยครับว่าสร้างจุดขายให้กับตนเอง
ไปดูกันเลยฮะนี่ผมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ

ก็คือรถประจำทางสายปฐุมธานีบางไซ
เขาเนี่ยนะครับปรับปรุงจนกลายมาเป็นรถเมย์สายเตี๋ยวไก่ที่ว่านั่นแหละ
คือเขาดัดแปลงมาจากรถเมเก่านะครับ
คือรถเมย์คันนี้จะประจำอยู่ที่วัดบังคล้า
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ไม่ไกลไม่ไกลอายุทยานี่เองนะครับ
คุณสองคนรู้ไหมมันยังขับอยู่ได้ไหม

พี่คนขับเขายังขับอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม

ไปสอบถามคุณพี่ประเสริฐเจ้าของรถก๋วยเตี๋ยวไก่คันนี้
เขาเล่าให้เราฟังว่าก่อนหน้านี้ขับรถเมย์มาสามสิบปีแล้ว

ไปกับเมีย ภรรยา ต้องเมียต้องไปกับเมียแหละครับผม
คุณภรรยาก็คือคุณทองคำหรือว่าป้าเล็กเนี่ยฮะ
เป็นกระเป๋ารถเมย์เจอพิษเศรษฐกิจทั้งโควิดทั้งคน

คุณพี่ประเสริฐเขาก็เลยปิ๊งไอเดีย
เอารถเมย์เนี่ยมาปรับให้กลายเป็นรถเมย์ที่ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย

เขาเอาเบาะสำหรับผู้โดยสารโละออกหมดเลย
แล้วเขาดัดแปลงนะให้ผู้โดยสารหรือว่าลูกค้า

กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยรับลมไปด้วย

ยี่สิบห้าบาทมีหมดทั้งน้ำใสต้มยำ
ไก่รวนไก่ต้มน้ำซุปหวานเจี๊ยบ
ครับเลยแล้วจากที่บอกว่าพอเปลี่ยนมาเป็นรถขายเตี๋ยวไก่

โอ้โหเขาขายนะครับวันหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยชามเลยนะ โอ้ โห การปรับเปลี่ยนแบบนี้สามารถหารายได้เนี่ยหลักพันต่อวันเลยนะ มันเป็นไอเดียที่เฉียบแล้วก็ดีมากๆมีเวลาเยอะ มาก นะคะ ครับค่ะ
นะครับก็ลองไปทานกันได้นะครับพิกัดก็คือวัดบางคล้า

เขาขายเก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสองของทุกวันเลยนะครับ
การสร้างจุดขายก็สามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวเขาเอง
อ่าปรบมือ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มากค่ะ ทางเนยก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
มีของกินมาเหมือนกันบอกว่าเป็นของกินที่เลิศมาก
เลิศมากเลยเหรอ ครับ ชอบกิน
รู้จักไหมคะดวงซากคู
ดวงซาคู อะไรนะแรงอะไรนี่
คือด้วงสาคูไม่เคยทานเคยกินแต่ขนมสาคูอะมันเหมือนกันไหม
มันคนละทางเลยคนภาคกลางอาจจะชอบกินตั๊กกะแตน
อีสานก็จะเป็นดักแด้อะไรอย่างเงี้แต่ว่าคนใต้เขาชอบกินด้วงสาคูกันนะคะ
เนี่ยค่ะตัวมันจะขาวขาวกระดึบกระดึบเหมือนหนอนแบบเนี้ยแต่มันอร่อยมากนะคะ
แล้วที่สำคัญนะคะเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่นิยมด้วย
ส่งออกทำเงินทำรายได้ให้เกษตรกรหลักแสนบาทเลยนะคะ
ก็นี่เลยคุณธีรศักดิ์นะคะเป็นเจ้าของวิเศษฟาร์มแมลงเนี่ย
ได้เล่าว่าเขาเนี่ยเลี้ยงสาคูมาห้าปีแล้วนะคะ
มีขายทั้งตัวแบบด้วงสดด้วงแช่แข็งอย่างนี้นะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าแรกของจังหวัดตรังเลย
คือเลี้ยงมาตั้งแต่หกสิบกระมังจนตอนนี้สองพันกระมังนะคะ
เดือนนึงเนี่ยส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะลาวเวียดนามนะคะ
ทะลุหกร้อยกิโลต่อเดือนนะ
แล้วก็เทคนิคของเขานะคะก็จะเลี้ยงให้แบบมีความอวบอ้วน
น่ากินนะคะมันชวนทานแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าต้องใช้ต้นสาคูนะคะถึงจะหอม
คือบางที่เขาอาจจะใช้แบบมันสัมปะหลังอะไรอย่างนี้
วิธีการของเขาก็คือเอาต้นสาคูเนี่ยนะคะมาบดแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ
แล้วก็ผสมกับอาหารไก่ครับพวกอาหารหมูนะคะ
ต่อมาก็ใส่กระมังราดน้ำลงไปแล้วก็ใส่พ่อแม่พันธุ์น่ารักลงไป
แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวมาฝังเอาไว้เพื่อให้พ่อแม่พันธุ์เนี่ยได้หลบซ่อนตัวอีกด้วย
เทคนิคของเขาคือจะให้อาหารหนักเลยค่ะทุกช่วงวัยเลยตั้งแต่แบบสิบสี่วัน
แล้วก็เติมอีกครั้งหนึ่งตอนสามสิบห้าวันแล้วก็รอจับในสี่สิบห้าวันนะคะ
ซึ่งหนึ่งกะละมังนะคะเจ้าจะได้สาคูประมาณ ห้าถึงเจ็ด ขีดเลย แล้วก็ร้อยครับ

ทำได้เยอะมากค่ะยำสมุนไพรอะผัดเผ็ดผัดพริกไทยดำนะคะ
ยำตะไคร้นึ่งมะนาวผัดขี้เมาโอ้โห
ส่วนมูลของเขาเนี่ยสามารถนำไปทำปุ๋ยได้ด้วยกิโลหนึ่งตั้งห้าสิบบาทค่ะ
ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อด้วงนะคะสาคูจากฟาร์มเนี่ย
เขาวิเศษฟาร์มแมลงหรือโทร ศูนย์ แปด สาม นะคะ หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด หก หก สี่ ได้เลยนะคะ
โอ้โหวันนี้คุณผู้ชมของเรานะฮะได้ไอเดียไปทำเงินสร้างรายได้กับตัวเอง

ถามพี่ก่อนเลยละกันเวลาเราเล่นโซชงโซเชียล

ส่วนนี้ก็โชว์ซิกแพคก็ยอดไลค์ถล่มทลาย นั่นแหละ
แต่ผมจะบอกแบบนี้คนธรรมดาพ่อค้าแม่ค้า

เขาดังมากในโซเชียลตอนนี้

เขาไลฟ์สดเขาจะบอกวิธีไอเดียต่างค่ะ
เวลาเขาทอดเนี่ยคือเขาจะไม่หมกเม็ดเลยนะ
เขาจะแชร์ว่าเขาทำยังไงทุกขั้นตอนให้คนดูเลย
ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีในการกระตุ้นนะ
เปิดขายวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงสองสามชั่วโมงเฮ้ยมีบางวันหมดแล้ว
แล้ววันนี้เขาจะมาเผยถึงเคล็ดลับดีและไอเดียที่คุณผู้ชมดูแล้วเอาไปปรับใช้ได้
เผื่อจะไปลองทำอาชีพแบบเขาดู
ไปเคลียร์มาที่มาซื้อไก่ก็ยังมีเยอะนะหมูกระเทียมลูกห้าบาท
รอรับได้เลยนะเย็นนี้เดี๋ยวพี่ยาส่งให้นะ ห้าบาท
ที่เห็นคนรุมแบบนี้เขาไม่ได้แจกฟรีแต่อย่างใดนะครับ
แต่นี่คือลูกค้าที่มารอซื้อของทอดตั้งแต่ตีห้าจนถึงรุ่งสว่าง
หวานใส่ถุงให้เจ๊เจ๊จ่ายตังค์แล้ว
หมูกระจกค่ะแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานทอดค่ะ

จากแม่ค้าไก่ทอดที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์
เขามีกลมเคล็ดลับอย่างไรให้ลูกค้าติดอกติดใจกันยกใหญ่
จนทำให้ตัวเองพลอยมีรายได้ไปด้วย

พี่ยาครับขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ

แล้วจ้ะ เหลือหนึ่งจานเอาไปเลยยี่สิบบาทสุดท้าย

ถ้าไก่ไม่หมดเนี่ยก็ไม่ได้คุยนะ
นี่ไก่หมดแล้วเห็นไหมขายพี่ยาถึงได้คุย
ไม่ค่อยว่าง ค่อยว่าง ไม่ค่อยว่าง

ว่าแค่ขายของทอดจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อย่างรวดเร็ว
แล้วทำไมต้องเป็นไก่ทอดด้วยล่ะครับ
มันไม่ยากไงไก่ทอดนี่คนชอบกิน
แล้วก็อะไรรู้ไหมเมื่อก่อนพี่ยาขายปลาทอด

แล้วพอปลามันเริ่มขยับราคาขึ้นมาใช่ไหม
เราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะเราจะทอดปลาอย่างเดียว

เคยขายได้ถึงเจ็ดแปดหมื่นนะ

ถ้าออนไลน์ก็วันหนึ่งก็ได้เป็นแสนเป็นแสนนะ
บอกไว้ก่อนนะครับว่าถึงแม้พี่ยา
จะขายทั้งหน้าร้านและในออนไลน์

พี่ยาเขาก็ขายราคาเท่ากัน
ว่าแต่ทำไมพี่ยาอยู่ดี
ถึงเกิดไอเดียมาไลฟ์สดขาย

เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่าครับ

ตลาดก็มีกฎดอกไม้กั้นแล้วพี่ยาคิดว่า
พี่ยาก็เลยสร้างเพจขึ้นมา
ไฟแรงๆแล้วก็อะไรบ้างนั้นระดับที่
หนึ่งนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้เลยนะ พันเก้า
สดให้ลูกค้าเห็นวิธีทอดไก่

เราต้องเบาไฟเพราะอะไรรู้ไหม

ปกติแล้วมันมีอยู่แค่ร้อยกว่าคน เวลาพี่ยาถ่ายลงดูว่าดูไก่เท่าไหร่
ตอนใหม่ๆนี้มันมีแค่สิบกว่าคนเองนะ ไม่ถึงสองเดือน มี เอฟ ซี พันกว่า
เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี สามแสนกว่าคนแล้ว
นัชนกมาก่อนเพื่อนเลยนัชนกพี่ยายมาทำอะไร
มันเกี่ยวเลยนะมันเกี่ยวเลยนะที่ว่าเราไลฟ์สดขายของเนี่ยเราเปิดเพจขึ้นมาไลฟ์ทุกวัน
มันมีส่วนให้ลูกค้ามาจากทั่วทุกภาคเลยนะก็เลยได้ฉายาคำว่าพี่ยาคนรุมขึ้นมา
มันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะแค่ลงทุนแค่เราพูดอุปกรณ์ก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียว
แต่ข้อสำคัญที่สุดคือเสียงของเรา ถ้าเราจะไปไลฟ์สดขายของเนี่ย
ข้อสำคัญเราต้องเสียงดังฟังชัดบดก่อนนะบดอย่างนี้นะใส่ลงไป
ใส่ไปเลยแพงก็ใส่ลงทุนน้อยกว่าที่ร้านอีกนะลงทุนในออนไลน์เนี่ย
แค่เอาหน้าเราไปเนี่ยเอาของเราไปเนี่ยถ่ายทอดให้ลูกค้าดู
ว่ามันอร่อยนะ ว่ามันถูกนะ แล้วเอาความจริงใจเข้าไปอยู่ในนั้นเลย
เราต้องทำอะไรออกมาจากใจทำออกมาให้มันจริง
ลับง่ายในการทำเงินของพี่ยาคือใช้สื่อออนไลน์เป็นทางลัด
ประกาศให้ทุกคนได้รู้ถึงเทคนิคการทำอาหารพร้อมเผยความจริงใจ
ให้ทุกคนได้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริง เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยพี่ยาให้เพิ่มยอดขายได้แล้วล่ะครับ
เราไปบอกเขาเนี่ยเขาขายได้จริงแล้วเขาทำได้จริง
เขาก็ดีใจผลตอบรับกลับมา เราก็ดีใจที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น

ช่วงพีคเนี่ย เยอะมากคือตอนนี้ไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วก็ได้

ตั้งแต่ตีห้าจนกว่าของจะหมด

เอาเป็นว่าเรื่องราวดีๆในรายการของเรายังไม่หมดนะคะ

อ้าวอ้าวอ้าว

ยินดีต้อนรับวันนี้เปิดร้านใหม่นะครับ

เพราะเรา import มาจากประเทศญี่ปุ่น

ให้ให้ให้นี่

เพราะเรา import มาจากฉะเชิงเทรา
ใหญ่อะ เดี๋ยวพี่เนยพี่เนยพี่เนย พี่เนย ไม่ต้องใช่ไหม
ใจเลยเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมอะ
ฉะเชิงเซาเองมันไม่ได้มาจากญี่ปุ่น
เห็นไซส์ไหมล่ะ คือไม่ต้อง import ก็ได้แต่ว่ารับรองว่า จริงๆใช่ค่ะ
เนื้อนี่นุ่มอร่อยสดสะอาดและไซส์

ผมไม่เชื่อหรอกต้องลองชิมดู

สวยงามมาก มันน่ากินมาก นี่
เชฟจัดให้แล้วนะฮะเนื้อปลากระพงขาว

ดูก่อนว่ามันขาวใสครับโอ้ยใส

รุ่นชอบ ขออนุญาต โอ้ย
กินแล้วนะ ฟืบเข้าไป

ปึ้งอืมนะฮะอืม

สุโข โอ้ยอร่อย ขนาดนี้อร่อย

น้องเนยครับ มาชิมแล้วตะโกนว่าสุโขเดี๋ยวนี้ พี่เนยไม่เอา
รู้ทันรู้ทันรู้ว่าอร่อยแต่ไม่กล้าสุคน

เคยแล้วครับเนื้อปลากระพงที่สดสะอาดอร่อย
ครับ ไม่คาวขนาดนี้มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร

ฉะเชิงเซาเมืองนี้มีแต่ของใหญ่

วัดวาอารามก็ย้ายใหญ่
และถ้าเป็นปลาก็ต้องไซส์ใหญ่ยักษ์จัมโบ้แบบนี้
เรื่องปลากระพงยักษ์ต้องขาวผ่องฟาร์ม
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้

เพราะที่นี่มีอุตสาหกรรมปลากระพงแบบครบวงจร
ตั้งแต่ฟาร์มเพาะลูกปลากระพง
ฟาร์มอนุบาลลูกปลากระพง
และฟาร์มเลี้ยงปลากระพง
โดยเฉพาะขาวผ่องฟาร์มแห่งนี้
เขาเน้นแต่ปลากระพงไซสยักษ์
จะเลี้ยงให้โตขนาดนี้ต้องใช้เวลาถึงสองปี

ฟาร์มแห่งนี้ยังมีดีเรื่องคุณภาพ

เรามีขั้นตอนพิเศษที่แตกต่างจากฟาร์มอื่นก็คือเรามีการเจาะเลือดออก
ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเรียกอิเคจิเมะนะครับ
วิธีการของมันก็คือเราจะเจาะที่ปลายประสาทตรงส่วนหัวก่อนนะให้
ให้ปลารู้สึกมีความ ชานะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เอามีดปาดตรงเหงือกนะครับ
เป็นการทำให้เลือดออกจากตัวปลานะครับ
เดียวกันเนี่ยจะมีการเจาะที่ส่วนหางของมันอีก
เป็นการเดนเลือดทั้งหมดออกจากตัวปลานะครับ
เราก็มาดูความแตกต่างของตัวปลานะครับ
ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ยังไม่มีการเจาะเลือดออกนะครับ
สีเหงือกของมันเนี่ยจะสีค้ำนะครับ
เดียวกันตัวที่เราเจาะเลือดออกแล้วเนี่ย
มันจะเป็นสีออกชมพูสดใสกว่านะครับ

ทำให้ปลามันมีความสดจะไม่คาว

เดียวกันคุณภาพของมันเนี่ยสามารถทานสดได้เลยนะครับ

และนี่คือปลากระพงไซสยักษ์เกรดพรีเมียม

และร้านอาหารดังทั่วประเทศ

ไม่แน่ว่าคุณก็เป็นหนึ่งในลูกค้า
ฟาร์มปลากระพงยักษ์แห่งนี้
และวันนี้ครับอยู่กับเจ้าของฟาร์มปลากระพงยักษ์นะครับ

คุณประโยชน์โสรัชกิจครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เมื่อกี้เห็นภาพเทคนิคการเจาะเลือดแบบญี่ปุ่น
เรียกว่าอิเคจิเมะครับผม.

ก็เป็นการเอาเลือดออกจากตัวปลานะครับ

พอเจาะเสร็จตรงนี้มันจะทำให้ปลามันชาแล้วตายเลย

ใช่น้อยที่สุดใช้ระยะเวลาสั้นที่สุด
เดียวกันเราก็จะใช้มีดปาดตรงเหงือกมัน

เหมือนกับเปิดการไหลลื่นของมันนะ
การทำอย่างนี้จะทำให้เลือดออกจากตัวปลาได้ดีขึ้น
การเอาเลือดออกจากตัวปลาเนี่ยจะทำให้ปลาไม่คาว

มันจะทำให้รสชาติของเนื้อปลาเนี่ยอร่อยมากขึ้น

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยจะเข้าใจว่ากินปลาเป็นแล้วสดจะดี
จริงแล้วเอามันตายแล้วบ่มแล้วเนี่ย

เหมือนกับปลาจากเมืองนอกที่เราสั่งซื้อเข้ามา

ซึ่งผลตอบรับมันดีถูกไหม
ก็คือทำให้เนื้อปลาเรามันมีความสดและอร่อย

ตัวใหญ่เบลอเทอร์ขนาดนี้ใช้เวลาเลี้ยงกี่ปีนะ
ปกติเราจะเลี้ยงตั้งแต่ประมาณอย่างน้อยสิบแปดเดือน

แต่ไซส์นี้แปดโลต้องใช้เวลาประมาณสองปีเศษ สองปี

ในการเลี้ยงเนี่ยปีปีนึงยังไงได้กี่ตัวกี่ตันอะไรยังไงฮะ

คือตัวผมเองมีความรู้เรื่องการเลี้ยงปลา

พอจะได้ไหมอาจจะได้เดือนละ
ถัดไปครับ สองร้อย ผ่านไปไหมพี่
ฟังจากที่ที่คุณประโยชนเล่าเนี่ยไม่ได้ง่ายเลย

ผมว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยล้วงความลับ

ใช่ก็ทั้งที่มีพื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้ติดทะเลอะไรมากมายอะไร

ยังมีการส่งป้อนตลาดในประเทศเนี่ยเป็นอันดับต้นอีกด้วย

ถือว่าเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลากระพงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

ในขณะเดียวกันเรามีแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำบางปะกง
แล้วมีฤดูน้ำเค็มน้ำก่อยน้ำจืดอยู่ในตัวมัน
ซึ่งมันเหมาะกับการเลี้ยงปลากระพงเป็นอย่างมาก

นั่นก็เลยทำให้ฉะเชิงเซานั้นเป็นจังหวัดที่เหมือนกับเป็นปากน้ำ

ครับแล้วจริงแล้วจังหวัดเชิงเซาเนี่ย
ถือว่าเป็นเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงลูกปลากระพงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในการเพาะเลี้ยงปลากระพงเลย
ตอบได้ชัดเจนเห็นภาพแบบนี้นะคะก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนว่าคุณประโยชน์เนี่ย
จากจะเป็นเจ้าของฟาร์มปลาขาวผ่องแล้วนะคะ
ยังเป็นประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเซาด้วย

นี่นะคะ ค่ะ โอ้
แล้วก็กว่าจะมาเป็นเจ้าของฟาร์มนะคะปลากระพงยักษ์แบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วย
อยากให้คุณประโยชน์ได้เล่าว่ามีที่ไปที่มาเริ่มต้นได้ยังไงคะ
ครับก่อนที่ผมจะออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัวเนี่ย
ผมเคยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจของการประปานครหลวง

เริ่มต้นจากการเปิดร้านขายอาหารกุ้ง

ผมว่าเป็นความฝันของพนักงานเงินเดือนทุกคนว่า

ถ้าเกิดเราอยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยนะครับ

ต้องมีเงินเก็บประมาณไหนถึงจะแบบถึงจะทำได้ครับ
ทุนที่เราใช้ก็คือทุนจากธนาคารบางส่วน
แล้วก็ทุนที่สำคัญก็คือทุนของเราเอง

ความตั้งใจ ความสัมพันธ์ เครือข่าย

แล้วการพลิกชีวิตจากการเป็นพนักงานคนหนึ่ง

เห็นผลผลิตของเขาเห็นผลกำไรของเขา

เป็นไงฮะ

แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เสียหายไปเยอะไหมครับ ไม่ประสบความสำเร็จ ก็เป็นสิบล้านนะมั้งฮะ ที่ว่าหมดไปสิบล้านนี่แบบใช้เวลากี่ปีคะ

เราก็เลยหันมาเลี้ยงปลากระพงบางส่วน

เราอาจจะไม่มีความรู้ที่แตกฉานมากนัก
ขณะเดียวกันในช่วงที่เราเข้าไปสู่ธุรกิจ

หมายถึงว่าเริ่มทำปลาพงครั้งแรกเนี่ยก็

ครับก็ล้มลุกคุกคานฮะไม่ไม่เท่าไหร่

ช่วงจากนั้นก็เข้าไปประมาณ สองสาม ปีเหมือนกัน

แสดงว่าตั้งแต่กุ้งยันมาปลากระพงเนี่ยคือสิบปี
แล้วจู่ทำกระพงที่ช่วงแรกมันมันไม่ดีเนี่ย

เราไปเยี่ยมลูกค้าบ่อที่เราขายอาหารปลากระพงไป
เอ๊ะ มันมีคนทั้งเลี้ยงปลาเล็กกับปลาใหญ่
เราก็มองที่ปลาใหญ่ลูกค้าแต่ละคนที่เลี้ยงเนี่ย
โอ้โหฐานะดีทั้งนั้นเลย
เราก็เลยมาหันกลับมาเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง
ตอนที่ที่ขาดทุนเยอะเนี่ยได้บทเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ
ผมจริงก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะนะ
แต่ว่าเราคิดว่าเราก็ยังมีแรงที่จะสู้กับมัน
แล้วผมเชื่อว่าในธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ย
มันย่อมมีสำเร็จแล้วไม่สำเร็จ

ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความพยายามมากขึ้น

ผมเชื่อว่าวันหนึ่งผมก็ต้องสำเร็จ
หลังจากที่ผิดหวังจากกุ้งผิดหวังจากปลากระโพงเล็ก

ถามหน่อยทำไมมันต้องเป็นปลากระพงที่ใหญ่ด้วยอะครับ
เราศึกษาแล้วว่าถ้าเราเลี้ยงป่าไซสเล็กเนี่ย

เราต้องรู้อยู่ว่าทั่วไปจะผลิตเหมือนกัน

มันก็ทำให้การควบคุมราคาของตลาดมันไม่ได้
สินค้าเกษตรมันมีอยู่ปัจจัยเดียวคือ
ราคาไม่สะท้อนต้นทุนในการผลิต

ปลากระพงไซส์ใหญ่หรือไซส์ยักษ์เนี่ยมันสามารถขายได้ตลอดระยะเวลาของมันมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะพอใจขายขายช่วงไหน
ที่ราคาถูกเนี่ยเราก็ยังเลี้ยงต่อมาไปได้เรื่อย ๆไม่มีมันไม่มีข้อจำกัดของไซส์ถูกไหมฮะ แต่ปลาเล็กเนี่ยมันมีข้อจำกัดของมัน ครับ อืม
ก็คือไม่เกิน เจ็ดถึงเก้า

คือเรียกขึ้นมาโต๊ะขึ้นเรื่อย

คนที่เคยทำธุรกิจที่แบบเจ๊งมาก่อน

เหมือนมีภูมิต้านทานที่แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง
ทำให้คุณประโยชน์เนี่ยนะครับกลับ

พอเรามาทำไซส์ใหญ่เนี่ยเราก็รู้ข้อจำกัดของมันอีก

คนที่จะเข้าถึง ปลากระพงยักษ์เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะเข้าถึงยาก
เพราะว่าไม่มีผู้บริโภคคนไหนที่จะซื้อปลาไปตึงตัวจริง

เราก็เลยมาทำเป็นแปรรูปเป็นแพ็คเกจเล็ก
งั้นลูกค้าที่ซื้อปลาไส้นี้คือจะเป็นร้านอาหารหรือว่า

แต่เอาจริงเห็นบอกว่าชีวิตก็ไม่ได้ง่าย
คือต่อให้ประสบความสำเร็จจากปลากระพงยักษ์มาแล้ว

แต่เห็นว่าก็มีอุปสรรคอยู่เหมือนกันในช่วงที่ทำฟาร์มปลากระพงยักษ์
ก็จริงๆที่ผ่านมาถ้าเกิดเราไม่มาทำตลาดเองเนี่ย
ราคาตลาดมันจะขึ้นลงตามของที่มีมากหรือมีน้อย

ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราสามารถคำนวณต้นทุนในการผลิตของเราได้
แล้วก็กำไรที่เราควรจะได้
มันเป็นการซื้อขายล่วงหน้าเป็นการประกันราคากันอย่างนี้

มันก็ทำให้ฟาร์มของเราเนี่ยไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่
มันเป็นโอกาสโดยบังเอิญนะครับ
อันนี้เราได้รับการแนะนำจากญาติผู้ใหญ่
เราก็เลยเรียนรู้วิธีการว่า

เป็นครูคนแรกของผมในเรื่องการตลาดเลย

หลังจากนั้นเนี่ยเราไปต่อยอดจากผู้ประกอบการร้านอาหาร

เราใช้เวลาคุยประมาณเกือบสิบสามเดือน

เพราะว่าปลากระพงเนี่ยยักษ์เนี่ย
เขาไม่รู้จัก เขาเลยไม่รู้ความแตกต่าง ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าต้นทุนในการผลิตมันแตกต่างกัน ครับ
เขาก็พยายามจะเอาราคาที่เขาเคยซื้ออยู่

ยอดประมาณสักสองสองตันหนึ่งผมจำได้เลย ครับ
เราก็คิดว่าเอาวะสองต่อหนึ่งราคานี้ ขาดทุนก็ไม่เท่าไหร่

ในช่วงสามเดือนที่เราคุยกันไว้ที่สองตันหนึ่งเนี่ย
สั่งซื้อสูงสุดประมาณสิบห้าตัน
คำว่าขาดทุนคือการลงทุนของคุณประโยชน์เนี่ย

เพื่อให้ได้กำไรในอนาคต

ให้โอกาสกับคนอื่นที่ได้รู้จักคำว่าปลากระพงยักษ์
ก็เหมือนการการทำประชาสัมพันธ์แหละครับ

นี่นะครับเมนูสุดฮิตจากปลากระพงยักษ์
มีชื่อว่าเมนูปลากระพงอะไรเอ่ย จัมโบ

นุ่ม สด อร่อยมากค่ะ อืมครับ ครับ
ผมคือการที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี

อะเนอะโอ้แล้วมีการพัฒนาต่อยอดยังไงเอ่ย
จริงๆแล้วพันพัฒนาต่อยอดเนี่ยเราทำตลอด
โดยเฉพาะความเป็นมาตรฐานของฟาร์มในการจัดการฟาร์ม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็มองว่าธุรกิจตรงนี้

เราก็เองก็ต้องทำเหมือนกับ พยายามที่จะทำเองด้วยทุกอย่าง
เราเองได้รับการให้ความร่วมมือจากสิริคุณซีฟู้ด

มาตั้งโรงงานกันที่ฟาร์มอยู่ตอนนี้
ในอนาคตเนี่ยเราจะทำการแร่อะไรทุกอย่างอยู่ที่ฟาร์มหมด

บ่งบอกถึงการรับประกันในเรื่องของคุณภาพ

คือเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยที่ต้องการทานปลาเนี่ย
ได้รับความสะดวกสบายและสามารถเข้าถึงได้ง่าย

คือถ้ามองในมุมมองที่แบบมันกว้างขึ้น

ถ้าเอาเฉพาะปลากระพงยักษ์

มองตลาดปลากระพงยักษ์ในประเทศไทยยังไงฮะ
ถ้าคนไทยให้โอกาส
ผมเชื่อว่ามันยังสามารถขยายกำลังผลิต
และขยายตลาดได้มากกว่านี้อีกเยอะ

พัน ตัน นะครับถ้าแล่เป็นเนื้อปลาแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสี่พัน ตันเอง ถ้าเทียบ อืม อะ

ปลาเนื้อสีเหลืองๆคือปลาแซลมอนเนี่ย ปีนึงบริโภคต้องหลายหมื่นตัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ครับ
ผมเชื่อว่าปลากระพงยักษ์ของเราเนี่ยคุณภาพไม่แพ้ปลาที่นำเข้าจากต่างประเทศ แต่ปลากระพงยักษ์เนี่ย ค่ะ
เรายังขาดโอกาสจากคนไทยเท่านั้นเอง คุณพี่โยชน์ขายดิบขายดีอย่างเงี้ย
ค่ะกลัวไหมถามจริงกลัวคู่แข่งไหมอะ ไม่กลัวแล้วครับ
เพราะว่าจริงแล้วอย่างที่บอกถ้าเราทำให้ทุกคน
ผมเชื่อว่าสังคมโดยรวมดีหมด อืม อยากจะสอบถามว่า
อย่างสถานการณ์โควิดนะคะอย่างปีที่แล้วกับปีเนี้ยอืม
มีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะมีครับครับค่ะเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
ร้านอาหารทั่วไปโดนสั่งปิดทั้งประเทศ

ถ้าบอกว่าไม่กระทบก็คงยากนะครับแต่ในขณะ

เราก็มีตลาดส่วนอื่นมาทดแทน

คือถ้ามุมมองในอนาคตต่อไปด้วยคือเรา
ต้องอยู่กับเจ้าโควิดสิบเก้านี้ต่อไป
ขณะเดียวกันเองเราก็ต้องวางแผนในอนาคตด้วย

ตอนนี้เราก็เริ่มปรับตัวในเรื่องของ

เราอาจจะลดการผลิตลงบางส่วน

อะไรก็ตามเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะว่า
ก็ไม่แน่นอนผลกระทบจากโควิดเนี่ย

มีคนพูดว่าแม้กระทั่งพระยังตกงานเลยครับ

หัวใจของการทำธุรกิจคืออะไรครับ
ความจริงใจความซื่อสัตย์ความยุติธรรม

ผมเชื่อว่าการให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด

ผมเชื่อว่ามันสะท้อนกลับมาหาเราได้

คนที่ดูอยู่ก็ได้เห็นประสบการณ์

คงคิดอยากจะมีธุรกิจของตัวเองบ้าง เนอะ
ครับผมคุณประโยชน์มีข้อแนะนำอะไรบ้างไหม
สำหรับพวกสตาร์ทอัพใหม่ที่อยากมีธุรกิจของตัวเองครับ

สำหรับคนที่อยากจะเป็นนักธุรกิจ

แต่การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยผมอยากให้เรายึดหลักเศรษฐกิจ
พอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

ก็คือมีเหตุมีผลสิ่งที่เราจะทำทำเพราะอะไร

เมื่อทำแล้วเนี่ยต้องมีภูมิ

ความรู้และคุณธรรมที่จะต้องมียึดหลัก
อย่างนี้ไว้ให้ประสบความเร็จในชีวิตได้
จากจุดเริ่มต้นนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ
ที่มีความฝันอยากจะทำธุรกิจ

ของตัวเองฝ่าฟันอุปสรรค
ล้มลุกคลุกคลานแต่เขาไม่ยอมแพ้ครับ

เชื่อว่าเรื่องราวในวันนี้นะคะจะเป็นกำลังใจ
ให้คนที่กำลังคิดท้อแท้ในการทำธุรกิจ

ขาดทุนคือการลงทุนนะคะไม่แน่ว่า

ตอนนี้นะคะอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้น
แห่งความสำเร็จในอนาคตก็ได้ค่ะ

ก็คือความมุ่งมั่นขยันอดทนนะครับ

เคียงคู่ไปกับคุณธรรมในเรื่องของการ

ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับนั่นก็คือ

เศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้

ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นนะคะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

จะเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังล้มเหลว